เรื่องคุณต้นหอมกับคุณสันประชากรคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเพจชื่อดังอัธรสค่ะก็มีการแบบว่ามีการแฉเกิดขึ้นมานะ
เดี๋ยวไปดูภาพก่อนว่าเขาแฉว่าอะไรบ้างนะคะ
เออนะคะเหมือนจบแต่ไม่จบจริงนะคะ

ล่าสุดค่ะสดร้อนเลยเมื่อวานนี้เพจดังชื่อว่าอรรถรสนะคะเผยคลิป
หนุ่มหน้าคล้ายสันมากค่ะ
อยู่กับสาวผมยาวคนหนึ่งที่คอนโด
ไม่รู้ว่าภาพเก่าภาพใหม่มันนานแค่ไหนแล้ว
จะใช่ช่วงที่ยังคบกันอยู่หรือเปล่า
เจ้าตัวไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วค่ะ
ถือว่าทุกอย่างเนี่ยเออพี่มันจบลงไปแล้วอะเนาะ
ขอเดินหน้าเลี้ยงลูกชายน้องปกป้องน่ารักน่าชังนะคะ
จนมาออกรายการตัวแม่มาแล้วค่ะ
พร้อมกับคุณแม่ต้นหอมได้แล้วนะคะ
น้องปกป้องนี่น่ารักนะทำงานร่วมกับคุณแม่ได้แล้วนะคะ ใช่ค่ะ
ไม่เหนื่อยแล้วค่ะเพราะว่าเหมือนเขาเริ่มรู้แล้ว
เริ่มนอนยาวพอนอนยาวได้ปุ๊บแม่จะไม่เหนื่อยแล้ว
แต่ตอนเดือนแรกสองเดือนแรกบอกว่าโอ้โหนรกมากฉันเจออะไรเนี่ย
อดหลับอดนอน อดหลับอดนอนแล้วบริหารตัวเองไม่เป็น
ก็แฮปปี้ที่แบบเพื่อนมาช่วยกันเลี้ยง
ก็มีแบบเพื่อนๆดาราหลายคนบอกว่า อยากขอมาดูน้อง
น้องก็กำลังอยู่ในวัยน่ารักแต่ที่หลายคนแชร์กันเมื่อวานนี้เนาะ
เชื่อว่าหลายคนเห็นกันไปแล้วแหละเป็นคลิปที่ลานจอดรถ
น่าจะเป็นแบบคอนดงคอนโดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ก็มีในคลิปมีผู้ชายคล้ายคุณสันแหละ
แล้วก็สีรถอะไรก็เหมือนรถคุณสันเลย
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวปิดมาสด้วย
หลายคนก็ดูไปดูมาว่าถ้าเป็นสันจริงแล้วผู้หญิงผมยาว

ไม่รู้ของผมสั้นนะหรือจะมีใครต้องจ่ายเงินหลักล้านด้วยหรือเปล่า
บอกว่าถ้าเจอภาพเจอคลิปเนี่ยจ่ายเลยล้านหนึ่ง
แต่ว่านิดนึงได้ไหมเดี๋ยวนี้กล้องก็ชัดนะ
ถ้าตั้งใจถ่ายขอกล้องแบบซูมเข้าไปอีกได้ไหมคะ

ตกลงแล้วใช่ไม่ใช่นะคะ